มาดูเรื่องราวร้องเรียนนะคะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ร้องเรียนต่อมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะ
บอกว่ามีลูกสาวอยู่สองคน
แต่ว่าพ่อเลี้ยงข่มขืนข่มขืนจนตั้งคันด้วยกันนะคะ
แต่ว่าพาหนีไปสองปีก่อนล่าสุดไปตามเจอแล้ว
แต่พ่อเลี้ยงไม่ยอมปล่อยตัวออกมาและมีการทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ
คุณแม่ชาวจังหวัดนครปฐมรายนี้นะคะ
เข้าร้องขอความเป็นธรรมร้องขอความช่วยเหลือ
จากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่ลูกสาวสองคนนะคะอายุ สิบห้า ปีและ สิบหก ปี
ถูกอดีตสามีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงคมคืนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ในตอนนั้นเธอและอดีตสามีทำงานก่อสร้าง
แล้วก็พักอาศัยอยู่ในไซส์งานในพื้นที่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสะแก้ว
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผ่านมาปีนึงนะคะ เธอถึงรู้เรื่องนี้
จังหวัดจันทบุรีในระหว่างรอนัดสอบปากคำเด็กหญิง
อดีตสามีรู้เรื่องว่าแม่เอาลูกทั้งสองคนไปแจ้งความ
ก็เลยทำร้ายร่างกายตบตีพร้อมข่มขู่
ลูกสาวทั้งสองคนบอกต้องหนีไปด้วยกันไม่งั้นจะฆ่ายกครัว
ด้วยความกลัวค่ะลูกสาวทั้งสองคนก็เลยหนีไปกับอดีตสามี
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงหายไปด้วยกันประมาณสองปีแล้ว
พยายามตามหานะคะสำหรับคุณแม่รายนี้
ล่าสุดเธอมาทราบว่าอดีตสามีพาลูกสาวของเธอทั้งสองคน
มาอยู่กินกันที่สระบุรีบ้านเกิดของอดีตสามีนั่นแหละ
เพราะว่าเมื่อสองวันก่อนลูกสาวแอบติดต่อมาทางเฟซบุ๊ก

บอกว่าให้ไปรับที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในสระบุรี
โดยลูกสาวบอกว่าอดีตสามีก็คือพ่อเลี้ยงเสพยาเสพติดติดยา
เมื่อไม่พอใจก็จะมีอาการหงุดหงิดดุด่าทำร้ายตบตี
และกักขังให้อยู่แต่ในห้องค่ะ ก็ตามหานะคะ แต่คนคนนี้คือจะหลบแล้วก็คือเหมือนกับว่าหนึ่งแม่ก็ไม่ได้ติดตามคดีโดยตรงด้วย เพราะว่าพอเราติดตามปุ๊บเขาก็เป็นการเหมือนกับว่า

เรื่องที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้น
จากลูกสาวไปตกนรกอยู่กับพ่อเลี้ยงสองปี

ลูกสาวเนี่ยโดนพาไปสองคนใช่ไหมครับ

พบว่ามีลูกกับอดีตสามีของเธอแล้ว
โดยเด็กอายุหกเดือน

กำลังตั้งคันได้สามเดือน
ซึ่งอดีตสามีก็คือพ่อของเด็กทั้งสองคนนั่นแหละ
เธอก็เลยต้องการให้ทางมูลนิธิเข้าช่วยเหลือ
และหาทางดำเนินคดีกับอดีตสามีให้ได้

จับกลุ่มตัวพ่อเลี้ยงรายนี้ได้แล้ว
ในพื้นที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี

เลี้ยงรายนี้นะคะมาแจ้งความกับตำรวจภูทรบ้านไร่
บอกว่าพันรยาได้ถูกแม่ลักพาตัวไป
และกักขังหน่วงเหนียวไม่ให้อยู่ด้วยกัน
อีกทั้งจะนำตัวพันรยาไปค้าประเวณีด้วย

แต่ตำรวจภูทรบ้านไร่เห็นว่าเรื่องนี้

สงสัยนะคะก็เลยสืบสวนจนรู้ความจริง

จากนั้นก็ส่งต่อให้กับตำรวจภูทรวังสมบูรณ
จังหวัดสะแก้วดำเนินคดีต่อไปค่ะ